ส่วนช่วงนี้ใครที่ชื่นชอบที่จะทานทุเรียน

จริงนะในแต่ละช่วงแต่ละช่วงก็สามารถหาทานกันได้แหละ
แต่ว่าผมอยากจะให้ดูผลิตภัณฑ์ที่มีจากทุเรียน

แบบทอดก็มีแบบกวนก็มามาหมด
เพราะฉะนั้นไปดูหน่อยว่าเมนูที่ทำจากทุเรียนเนี่ย
แล้วมาดูแล้วเฮ้ยแบบนี้ก็ทำได้ด้วยเหรอ
มีอะไรบ้างไปดูกันครับ
ตลอดข่าววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปชม
และหาโอกาสไปชิมเมนูทุเรียนสุดแปลกทั่วถิ่นไทยกันค่ะ
แต่ละเมนูจะเป็นอะไรบ้างไปชมกันเลย
เริ่มกันที่ข้าวหลามทุเรียน

เป็นสูตรเด็ดของนางสาวศิวพลอยเรืองชัยโชค
เกษตรกรชาวสวนในพื้นที่ตำบลคมบาง
อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี
เป็นข้าวหลามที่ถูกห่อหุ้มด้วยเยื่อไผ่

เด็ดเคล็ดลับความอร่อยของเขาก็คือ

ที่มีราคาสูงถึงกิโลกรัมละสามร้อยบาท

นอกจากความอร่อยของเนื้อข้าวหลาม

กระบอกไม้ไผ่ที่ใช้ต้องเป็นไผ่สีสุกเท่านั้น
เนื่องจากมีเยื่อไผ่ที่หนา

ทำเป็นทรง
อกันที่เมนูขนมถ้วยไส้ทุเรียน

เป็นสูตรของคุณป้าวงเดือนระวังภัย
ชาวบ้านตำบลบ้านตึกอำเภอศรีสัชนาลัย

คุณป้าวงเดือนจะนำทุเรียนหมอนทองเทวดา
ซึ่งเป็นพันธุ์ท้องถิ่นของอำเภอศรีสัชนาลัย
มาเพิ่มรสชาติให้กับขนมถ้วย
ด้วยการนำชิ้นทุเรียนมาวางบนตัวขนม

ขอบอกว่าทั้งหน้าตาดี
เพิ่มรสชาติความอร่อยได้ดีทีเดียวล่ะค่ะ

ก็ทำให้กลุ่มสตรีวัยคนนองของบ้านตึกต้องเหนื่อยหน่อย
เพราะยอดไลค์ยอดสั่งทางโซเชียล
เข้ามาจนทำไม่ทันเลยล่ะจ้า
ต่อกันที่เมนูสละเป๋าไส้ทุเรียนลาวา
เมนูนี้เป็นของร้านฮ่อเจี๊ย
ตั้งอยู่ริมถนนสายระยองบ้านค่าย

เจ้าของคือนางสาวสุธาทิพย์อัจฉริยชาญวนิช

มาทำเป็นไส้ของสละเป๋า

โรงพยาบาลรับทรัพย์

ต้มแทนมันฝรั่ง ขอบอกว่า

โหหันทางนี้เออแปลกกว่าทุเรียน

แต่ให้ดูแบบนี้ใครอยากกิน